ไปดูความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดสามคนที่ก่อเหตุแหกห้องคุมขังในพื้นที่ศาลจังหวัดพัทยาชนบุรีหลบหนีไปเมื่อวานนี้
ล่าสุดวันนี้ตำรวจตามพบรถกระบะที่ทั้งสามคนร้ายได้ขึ้นไปนะครับไปจอดทิ้งไว้ที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ่อวินจังหวัดชนบุรี ติดตามความคืบหน้าจากรายงานครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามรายคือนายหน่อยหรือต้นนินเทศอายุ สี่สิบ ปีนายบาสหรือมาร์คอาเลน
เฮลมัสอายุ สามสิบเก้า ปีสัญชาติอเมริกา และนางสาวสิรินภาวิเศษฤทธิ์
อายุสามสิบปียังคงหลบหนี
หลังศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับใน ห้า ข้อหา

เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาใช้มีดแทงตำรวจ
ก่อนใช้อาวุธปืนยิงเบิกทางที่ศาลจังหวัดพัทยาจังหวัดชนบุรี
แล้วขึ้นรถกระบะที่มาจอดรอหลบหนีไป
โดยตำรวจที่บาดเจ็บคือร้อยตำรวจเอกธนเมธโพธิพันธ์
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพสัตหีบ

จะใช้อาวุธปืนยิงเบิกทาง
แล้วชิงกุญแจเปิดประตูออกมา
หนีขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
สำหรับเส้นทางที่คาดว่าใช้ในการหลบหนี

ผอพึ่งขอไข่เจ็ดสามแปดระยอง

ซึ่งเป็นจุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้

เพื่อไปยังด่านในพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีได้เช่นกัน ขณะเดียวกันตำรวจพบรถกระบะไปจอดทิ้งไว้
ที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะอำเภอบ่อวินห่างจากศาลจังหวัดพัทยาประมาณ สี่สิบห้า
กิโลเมตร โดยมีรปภของบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดเล่าว่า
พบรถคันดังกล่าวมาจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
โดยรถกระบะของผู้ต้องหาถูกนำไปจอดทิ้งไว้ริมถนนภายในโครงการนิคมโรจนะ
จากการตรวจสอบภายในรถพบแว่นกันแดดครีมตัดเหล็กแป้งฝุ่นขนม
สายชาร์จโทรศัพท์กุญแจยังเสียบคาอยู่ในเบ้ากุญแจ
เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบหารอยนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ที่ติดค้างอยู่ภายในรถ
รวบรวมไว้เป็นหลักฐาน ขณะเดียวกันนางทองหล่อนินเทศ
ผู้เป็นแม่ของนายหน่อยนินเทศหนึ่งในผู้ต้องหาที่หลบหนี
ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เครียดและเสียใจมากที่ลูกชายทำแบบนี้
อยากให้ลูกชายออกมามอบตัวเพราะไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายมากไปกว่านี้
เช่นเดียวกับนางสาววัสดานินเทศพี่สาวบอกว่าเธอเสียใจมากที่น้องชายทำแบบนี้
หลังจากเกิดเรื่องน้องชายไม่ได้ติดต่อกลับบ้านอีกเลย
หลังน้องชายย้ายไปทำงานที่จังหวัดชลบุรี ก็อยากให้เขามอบตัวลูก มอบตัวแล้วได้ออกมายังได้ไม่เห็นหน้าลูกหน้าพี่เขาหลานเขา อย่างกับเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าเลยมันไม่น่าที่ที่ที่จะทำขึ้นมาได้อะ เราก็ไม่รู้มาก่อนด้วย รู้เมื่อวานก็ช็อกเลย แต่ก็ยังไม่ได้บอกแม่แม่มารู้ตอนมืดก็อยากบอกเขาว่าให้เขามอบเถอะ
มันก็เหมือนกับว่ามันบานปลายขึ้นไปแล้วอะมันใหญ่โตไปแล้วอะ
เขาสามารถกล้าทำตรงนี้แล้วเขาจะอันนี้หรือเปล่า
ด้านพลตำรวจโทสัตวัฒน์ หิรัญบุรณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
หลังสอบสวนผู้ต้องสงสัย สามถึงสี่ คนที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องทราบว่า
มีการวางแผนกันก่อนล่วงหน้า โดยอาศัยจังหวะที่นำผู้ต้องหามาขึ้นศาลรอบแรก
ในการนัดหมายกันวางแผนที่จะหลบหนีในการมาขึ้นศาลรอบที่สอง
คือเมื่อวานนี้ โดยให้คนที่มาเยี่ยมนำมีดและอาวุธปืนมาให้
และจัดหารถสองคันเพื่อใช้หลบหนีโดยให้ผู้ต้องหาทั้งสามคนขึ้นรถกระบะไป
ยังจุดนัดพบบริเวณป่าแห่งหนึ่งแล้วใช้เครื่องตัดเหล็กตัดโซ่ตรวน
แล้วเปลี่ยนมาใช้รถเก๋งมิตซูบิชิมิราจเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่า สี่สามเก้าศูนย์ ชลบุรี
ในการหลบหนีคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสอง
พร้อมประสานงานตำรวจทุกท้องที่ตั้งด่านสกัด โดยตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท
หากมีการต่อสู้ขัดขืนอาจจะมีการวิสามัญ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน